แต่ในช่วงนี้ตอนนี้เนี่ยดิฉันจะรวบรวมเรื่องราว
คุณต้องเตรียมตัวเตรียมขากันไกลของคุณเอาไว้ให้ดีเพราะวันนี้ค่ะ
เรียกได้ว่าจะทำให้คุณนั้นอมยิ้มและหัวเราะจนขากันไกลค้างกันเลย
อย่างกีฬาบาสเก็ตบอล
แต่ น้องหนูคนนี้เนี่ย
ทำไมมานั่งพับเพียบพนมมืออยู่กลางสนามบาสแบบนี้ล่ะจ๊ะ
โอ้โห มีบริกรรมคาถาซะด้วย
โอมจงลงจงลง

ลูกช้างมีติดรอวิชาลืมแน่นอน

ไปดูกันหน่อยว่างานนี้เนี่ย
ลูกบาสจะเป็นใจลงห่วงได้หรือเปล่า
ลงห่วงจริงล่ะครับ
ไม่จกตานะเนี่ยแหม
ดีใจกระโดดตัวลอยกันเลยทีเดียว
ไม่รู้ว่างานนี้เนี่ยเป็นที่ฝีมือ
หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเห็นใจกันแน่ล่ะครับเนี่ย

โดยเฉพาะสาวเป็นกันไหมล่ะครับ
สมัยตอนเรียนเนี่ยเวลาเครียด
ก็ต้องหากิจกรรมมาระบายความเครียดกันสักหน่อย

เธอก็เลือกการร้องเพลงแบบนี้นี่แหละครับ
งานนี้เนี่ยทั้งตัวเธอและเพื่อน
ต่างหายเครียดไปตามกัน
แต่พอมีผู้ชายเดินผ่านมาเท่านั้นแหละ
เราก็ต้องรักษาภาพพจน์กันสักหน่อย
เสียงเพราะขึ้นมาเลยนะเนี่ย
ปรับอารมณ์ตามแทบไม่ทัน
พอผู้ชายเดินผ่านไปแล้ว
จะเป็นยังไงกันต่อล่ะครับเนี่ย
อ้าวยังไม่ทันไรเลยนะเนี่ย

ไม่รู้ว่าผู้หญิงทุกคนเป็นแบบนี้กันหรือเปล่าล่ะครับ

ไปดูพี่ทหารเหล่านี้กันหน่อย
ว่าแต่พี่ทหารเนี่ย

หรือว่าข้าศึกจะบุก
ฆ่าฉันฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า

แต่ถึงจะบุกหนักขนาดไหน
มาเจอกับห้องน้ำแบบนี้เนี่ย
หรือว่าเขาอยากให้พี่ทหาร
ชมวิวแบบสามร้อยหกสิบองศา
คณะปลดทุกข์ไปด้วยล่ะครับเนี่ย

ถ้ามาเจอห้องน้ำแบบนี้เนี่ย
เป็นใครก็ขอบายเหมือนกันล่ะครับ

ขอบคุณประตูที่กั้นเราไว้ระหว่างกัน
ให้เราได้สบตากันปิ๊ง

โอ้ยใครจะไปกล้าเรา

กลับเข้าภูมิลำเนาเลยค่ะแบบนั้นนะคะ
ต้องมีประตูแล้วเอาออกไปเลย
แหมรวมเอาตลอดขำจริงเลยนะคะ